ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะหนุ่มต้องบอกว่ากองทัพไทยปีนี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีเหล่าคนบันเทิงเนี่ยสลัดคราบพลเรือนเข้าไปใช้ชีวิตในบทบาทรั้วของชาติกันหลายคนค่ะ

ต้องบอกว่าหล่อออร่าราศีจับนะฮะ
เห็นจะเป็นพลฐานบูมกิดกล้องนี่แหละขาวไง
ตัดผมเกลียนในชุดลำลองพร้อมกับฝึกเต็มที่ด้วย
แล้วก็รับรองได้เลยว่าหกเดือนนับจากนี้พลฐานกิจกล้องจะต้องเป็นดาวเด่นของกองทัพ
ฟ้าอย่างแน่นอน ส่วนแนวหลังอย่างกิฟต์ออลีนค่ะเธอโพสต์อิน
แกรมบอกเล่าความรู้สึกหลังจากเห็นภาพของพลทหารใหม่นะคะบอกว่าเห็นสีหน้าสีตายิ้มแย้มแล้ว
โล่งใจเพราะว่ากังวลมาทั้งคืนแหละว่าบูมเองเนี่ยจะกินอิ่มนอนหลับหรือ
พอดีไม่ห้อยแปลงสีฟันไว้ด้วยนะคกหักด้วย
ส่วนสามทหารเสือสังกัดทหารราบมณฑนฐานบกที่สิบเอ็ดดูดีไม่แพ้กันค่ะ
ก็มีภาพตั้งแต่ไถหัวเกลียนแล้วก็เปลี่ยนชุดมาตามระเบียบก็มาดแมนสมเป็นชายชาติทหารเช่นเดียวกันค่ะ
และอีกหนึ่งหนุ่มแม้ว่ารูปร่างจะเล็กกว่าใครเพื่อนแต่ว่าเมื่อเห็นนักร้องและนักแสดงหนุ่ม
ซึ่งก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดสำหรับการรับใช้ชาติในปีนี้ค่ะ
ก็เท่ไม่เบาเข้ากับเขาอยู่เหมือนกัน
เอาเป็นว่าพอใส่ชุดทหารเลยทุกคนคือเข้าหมดเลยดูดีหมดเลย
แล้วคนที่เขาหล่ออยู่แล้วตัดผมเกลียนยังไงเขาก็หล่อเขาก็ดูดี
ก็เป็นกำลังใจให้กับสี่ทหารหนุ่มแล้วกันทุกสังกัดรวมไปถึงทหารคนที่รับใช้ชาติทั่วประเทศด้วยนะคะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ต้องบอกต่อกันทหารหล่อบอกด้วยนะคะ